คุณผู้ชมเมื่อวานซุปตาเกาหลีมาเมืองไทยเนี่ยตามภาพที่เห็นเลย ต้องคุณผู้ชม ถูก ไฟแวบๆของ
พึบพลับตาลายแสงแฟดแสงไฟเยอะ
แล้วมีทัพดาราซุปตาเมืองไทยปะทะด้วยนะคะ
แฟชั่นอลังการงานสร้างมาก

ตามแจ๊กกะลีนไปดูสกู๊ปพิเศษนี้เลยค่ะ

คุณผู้ชมตอนนี้นะคะแจ๊กรีนอยู่ที่งานแฟชั่นค่ะ

มีซุปตาจากเกาหลีนะคะฮันโซฮีมาเมืองไทยด้วย
แล้วก็มีพี่แอนทองผสมมิวนิษฐาเจมส์จิดารามากมาย
จะตาแตกขนาดไหนเดี๋ยวไปดูเลยค่ะ

เป็นยังไงบ้างคะเรียกว่าเคลิบเคลิมไปเลยนี่
แจ๊คไปงานมาแต้มบุญสูงมากเลย
ฉันได้กระทบไหล่ฉันลองกรี๊ดเลย
ดูแฟชั่นปังไปแล้วอัปเดตข่าวดีกว่า
เมื่อวานนี้เจมส์จิรายุโป๊แตกเบา
รีเปิดตัวหวานใจตัวจริงครั้งแรกในชีวิต

ข้างรักเลยพี่เคยได้ยินไหมเพลงของโบเมลดา
เป็น feel แบบว่าแฟนผมน่ารักจังเลยครับมีไหมคะ
ก็มีนะครับ มีมีบ้างมีบ้าง
แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับแฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับใครจะมองว่าผมคลั่งรักก็ ไม่ เป็นไร เจมส์จิน่ารักนะเพราะว่าอะไร
คือเป็นผู้ชายที่ให้เกียรติผู้หญิงให้เกียรติแฟนตัวเองตลอด

บางทีมันก็ไม่ได้แฮปปี้เสมอไปในเส้นทาง
เชียลนะแต่เจมส์จิเขาน่ารักมากจริง

พี่โตโน่เจอดราม่าเยอะใช่ไหมไม่สนใจนะคะ
เพราะว่าพี่โตโน่ล่าสุดอย่างที่ทราบกันประกาศเลยผมจะบวช
เพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนที่ช่วยทำให้ภารกิจการว่ายน้ำครั้งนี้มันลุล่วง
บวชก็คือวันที่เก้ามกราคมอันนี้เป็นภาพเก่านะ
คือเขาเคยบวชมาก่อนแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
แล้วก็ไม่ได้บนเอาไว้อย่างที่หลายคนเขาเมาส์กันนะคะ
งานนี้พี่โตโน่ทำด้วยใจจริงค่ะ
ทราบว่าจะบวชวันที่ เก้ามกราค่ะ สิบห้า
มกราจะจะสึกออกมาที่วัดที่นครพนมวัดพระธาตุ
ไม่บนค่ะไม่มีการบนอะไรทั้งนั้น
ไม่ได้มีแพลนนี้เลย
แต่ว่าอยู่ดีวันหนึ่งพี่โน่เขาก็พูดขึ้นมาว่า
คือเขาไม่รู้ว่าจะตอบแทนน้ำใจของทุกคนยังไง
ปิดท้ายนิดนึงนะคะปิดท้ายกับแม่มิวนิษฐาค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมมาแบบเซ็กซี่มากโชว์แผ่นหลังอะ

นะคะแล้วก็เปิดใจเรื่องความหลงรักลูกสาวน้องมาริน

แล้วจะบอกว่าคือมารินชอบชุดนี้ไม่ยอมถอด
แล้วที่สำคัญนะคะทั้งแบบว่าคุณแม่มิว

ไม่มาเล่นละครเพราะเราปั๊มลูกอยู่นี่แหละ
ไปฟังเสียงหน่อยค่ะมารินเอ็นดูมากเลยลูก
จริงว่าชุดกระทงนี่แหละที่เขาไม่อยาก

ก็คิดว่าน่าจะมีแหละค่ะ

คุยตลอดเลยว่าจะยังไงดีเพราะว่าตัวมิวเองอะมิวก็ยังอยากจะแบบให้

จะไปขยำหมั่นเขี้ยวลูกเขาแบบนั้นไม่ได้นะ